เป็นข่าวเรื่องของต้นยางนา
เป็นต้นยางนายักษ์อายุนับพันปีนะครับ

เป็นต้นยางนาอยู่ที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยบอกว่าต้องอนุรักษ์ไว้
และจะทำให้อยู่คู่ชุมชน
และบอกว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่
และเป็นที่สำคัญที่สุดครับเป็นต้นไม้เก่าแก่หกสิบสามต้น
ที่ได้รับเลือกเป็น รุกขมรดกของแผ่นดิน ด้วย โอ้โอ้โฮ

คือพอมาถึงโคนต้นเนี่ยตกใจเพราะอะไร
ดูสิคือคนตัวจิ๋วไปเลยอะ ใช่แล้วครับ
ตอนแรกเราไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ แต่พอเทียบกับคนคนตัวเป็นมดเลย ใช่
นี่แหละครับที่เห็นอยู่นะครับต้นยางนาขนาด ยี่สิบสองคนโอบครับ ค่ะ
ต้นนี้มีเส้นรอบวงกว้างนะครับสิบห้าเมตร
ความสูงประมาณนะครับห้าสิบเมตรนะครับมีอายุกว่าพันปี
อยู่ในพื้นที่นะครับที่บ้านสวนยางหมู่สามตำบลเนินเพิ่ม
อำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
ซึ่งชาวบ้านที่นี่นะครับพยายามช่วยกันอนุรักษ์ไว้
ไม่ให้หายไปไหนนะครับให้อยู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ซึ่งล่าสุดนะครับภาครัฐโดยสมาคมผู้เสียสละจังหวัดพิศนุโลก

ได้จัดโต๊ะปูนลายไม้สิบหกจุดไปไว้ในจุดนี้นะครับ

เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่มาศึกษาธรรมชาติ
ได้นั่งพักผ่อนดูเห็นภาพคนโอบไหมครับ
คนโอบนับเป็นต้นไม้เก่าแก่
และเป็นต้นไม้ที่กระทรวงวัฒนธรรมคัดเลือก
เป็นลุกขมรดกในหกสิบสามต้นนะครับ
เป็นมรดกของแผ่นดินเพื่อเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุหกสิบสามพันศา

มีขนาดใหญ่อายุประมาณหนึ่งร้อยปีขึ้นไป
และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับ
มีตำนานหรือเรื่องเล่าประกอบ
รวมทั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรม
เป็นต้นไม้หายากหรือใกล้ศูนย์พันธุ์ครับ
โอ้โหอลังการงานสร้างใหญ่มาก

นี่คือที่พิศนุโลกนะคุณผู้ชม
แล้วก็ที่พิศนุโลกมีต้นไม้อยู่สองต้น
ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นรุคมรดกของแผ่นดิน
มีต้นจำปลาขาวอยู่ที่วัดกลางที่อำเภอนครไทย

ต้นยางนากลางบ้านสวนยางแห่งนี้นั่นแหละ
แล้วในทุกปีวันที่ สิบหก มกราคม
ชาวบ้านก็จะมีการนิมนต์พระสงฆ์
มาประกอบพิธีบวชยางนา

แล้วเนี่ยแบบนี้เขาก็มีเป็นโต๊ะปูนลายไม้แบบนี้ค่ะ
ชุดไว้ให้ได้ตั้งรอบแถวต้นยางนา

ชาวบ้านเขาก็ไปนั่งกันสูดอากาศบริสุทธิ์
ต้นเขาตรงขึ้นไปข้างบนสวยงามทีเดียวนะ
อยู่ชั่วลูกชั่วหลานนะครับ เราเกิดมายังไม่ถึงพันปีนะครับ ใช่ครับ